คุณผู้ชมฮะติดตามข่าวใหญ่ข่าวนี้กันหน่อยนะครับ
นี่แกะรอยมือปืนบุกยิงยูทูปเบอร์ดับคาบ้านนะครับ
จะเกี่ยวพันกับเรื่องของสถาบันเกี่ยวกับเทคนิคเกี่ยวกับช่างอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
แต่คุณผู้ชมฮะมือปืนเนี่ยโอ้โหใจโหดเยี่ยมมาก

ยิงและรอดูเป้าหมายว่าสำเร็จเสร็จสิ้นตามที่ประสงค์ชีวิตเขาไว้หรือเปล่า
จนเขากระเสือกกระสนดิ้นไปแล้วก็ไปตาย
ใช่ไปตายอยู่หลังบ้านไปตายอยู่ในห้องครัวฮะ
คุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดจะได้ยินเสียงปืน
แล้วก็จะเห็นนะครับว่ามือปืนไปยืนอยู่ข้างบ้านไปยืนอยู่ในซอย

คุณผู้ชมฮะได้ยินเสียงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไหม
นั่นคือคนที่ถูกยิง
แล้วกระเสือกกระสนไปหลังบ้าน
เพราะตอนแรกคนถูกยิงนั่งหน้าบ้าน
มีคนร้ายมายืนยิงผ่านรั้ว

และเขาก็ยืนดูนะว่ามันถูกเป้าหมาย
สมประสงค์ว่าเป้าหมายตายหรือไม่
หลังจากนั้นเขาก็เดินไปขึ้นรถที่จอดไว้ตรงซอยกลับรถ

การเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาในหมู่บ้านพระปิ่นสวนส้มอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
กล้องวงจรปิดเห็นภาพขาวดำแบบนี้คนร้ายมาคนเดียวฮะ

ใช้ปืนเล็งยิงผ่านช่องรั้วประตูหน้าบ้านเข้าไป
ขณะนั้นเองนะครับนายกิติศักดิ์อัธประจงอายุ ยี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นคนตายนะฮะนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
ถูกยิงแล้วก็ส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดครับ
คนร้ายยังดูผลงานจนแน่ใจว่าไม่พลาดเป้า
ก่อนจะวิ่งหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์
จอดในช่องสำหรับกลับรถของหมู่บ้านแล้วก็หลบหนีไป
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบครับ พบร่างของนายกิติศักดิ์ เสียชีวิตอยู่บริเวณประตูห้องครัว สภาพศพเนี่ยถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่หน้าอกซ้ายทะลุ
แผลคุณมือปืนก็แม่นมากนะฮะเพราะว่ายิงจุดสำคัญหน้าอกซ้ายเลยนะครับ
และยังพบหัวกระสุนเจาะคาอยู่ในกล่องรองเท้า
หนึ่งหัวกล่องรองเท้าอยู่หน้าประตูบ้าน
พบรอยเลือดหยดจากโต๊ะนั่งเล่นหน้าบ้านจนถึงประตูครัว
คาดว่าผู้ตายตอนแรกนั่งอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็วิ่งหนีตายเข้าไปในบ้าน
เสือกกระสนเข้าไปสุดท้ายล้มลงเสียชีวิตนะครับ
แม่ของผู้ตายเปิดเผยว่าช่วงประมาณห้าทุ่ม
แม่ก็ลงมาเข้าห้องน้ำเห็นลูกชายยังไม่นอนนะ
ลูกบอกว่ายังไม่ง่วงแม่ก็เลยกลับขึ้นไป
ไม่นานได้ยินเสียงปืนจึงรีบลงมาดู
เห็นลูกนั่งฟุบอยู่จึงตะโกนเรียกคนในบ้านนะครับ
พ่อลงมาพ่อก็ช่วยปั๊มหัวใจลูกชาย
โทรแจ้งตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เพื่อมาช่วยยื้อชีวิตไม่เป็นผลลูกชายสิ้นใจนะครับ
คุณผู้ชมฮะตำรวจต้องตรวจสอบถึงปมสาเหตุ
มีคนส่งข้อความมาบอกว่า มีคนชื่ออามจะมายิง ค่ะ อุ้ย
ประโยคนี้นะครับตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้แม่พูดถึงปมเหตุว่าอย่างไรบ้างฟังเสียงแม่นะครับ
เขาเล่าให้ฟังอะครับ เมื่อกี้ค่ะตำรวจเขาอ่านกัน ค่ะ เปิดได้แล้ว ถ้าโทรศัพท์เราเปิดเปิดหน้าจอได้แล้ว เป็นข้อความในเฟซใช่ไหม ส่งมาวันไหนครับแม่ ค่ะข้อความ เมื่อตอนนั้นแหละ ตอนคืนนี้แหละ แม่แม่เรียกว่าพี่โดนยิง
แม่เขาตะโกนขึ้นไปว่าซี่โดนยิงแล้วคุณลุงก็ลงมาลงมา
นึกไม่อะไรหรอกคือเอาชีวิตลูกชายไว้ก่อน อ๋อคือปั๊มหัวใจแล้วเขามีการตอบสนองไหมครับตอนปั๊ม
หายใจอาชีวะยุค สองพัน สร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับการพูด
คุยกับตำนานเด็กอาชีวะที่เคยผ่านศึก
สถาบันมาก่อนจะกลับใจนี่
ประโยคสำคัญมากนะผ่านศึกมาเยอะนะสำหรับเด็กช่างเด็กเทคนิคแต่กลับใจ

ก่อนหน้านี้ประวัติการเรียนคือเรียนที่ วิทยาลัยกรุงเทพสาขาช่างกลนะ
และออกมาเรียนต่อปวสวิทยาลัยกรุงทนสาขาช่างกลโรงงานนะครับ

จากคู่ขัดแย้งเก่าของสถาบันเดิม
อันนี้เพื่อนของผู้ตายเล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนอยู่สถาบันเดิมนะฮะก็คือกรุงเทพช่างกล
ตอนอยู่สถาบันเดิมจะมีเรื่องกับคนที่เรียนอยู่ในรั้วสถาบันเดียวกัน
ไม่ลงรอยกันเรื้อรังมานานสำหรับปัญหา
มีข้อมูลว่ากลุ่มผู้ตายใช้ชื่อกลุ่มว่ารวมมิตรสำโรง
ส่วนอีกกลุ่มนะฮะก็ในรั้วสถาบันเดียวกัน
ชื่อกลุ่มว่ากระฉูดพระประแดง
คุณแล้วเอาจริงถ้าเกิดว่าย้อนไปนะ
ปีที่แล้วปีหกห้า สองพฤศจิกามีเหตุการณ์ไง ครับ
ที่เด็กอาชีวะสถาบันเดียวกันเลยแทงกันตายอะ อ่า

เพราะว่าเพื่อนคนตายเล่าให้ฟังไม่รู้ว่าคลิปนี้ที่เราเคยนำเสนอข่าวเนี่ย
จะเป็นต้นต่อจะเป็นสาเหตุให้มีการมาล้างแค้นกันหรือเปล่า
อันนี้ตรงปากซอยแบริ่งนะคะคุณผู้ชม
แล้วดูสิผู้ตายน่ะถูกอีกกลุ่มพาดพิงว่า

แล้วกลุ่มอริก็เลยเพ่งเล็งเหมือนกับว่า

ใช่ฮะฝั่งผู้ตายก็ถูกข่มขู่มาตลอดนะฮะ
เช่นเดียวกับเพื่อนผู้ตายที่ถูกพาดพิงเหมือนกัน

พอเหตุการณ์วันที่สองพฤศจิกายนเหตุการณ์ตามคลิปที่เรานำเสนอ
ก็มีคนขี่รถจักรยานยนต์มาวนรอบบ้านเขาหลายรอบ
เหมือนมาข่มขู่เหมือนมาจะเอาชีวิต
จนกระทั่งเกิดเหตุนี่แหละครับ
คุณผู้ชมฮะเลยเชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มสถาบันเก่า

ปมเหตุก็เรื่องขัดแย้งระหว่างกลุ่มในสถาบันเดียวกัน
เรื้อรังมานานจนกระทั่งมายิงกันเมื่อคืนนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะเช้าวันนี้นะฮะเราติดตามความคืบหน้าครับ
เพราะว่าตำรวจฝ่ายสืบสวนสพเมืองสมุทรปราการ
กระจายกำลังกันลงพื้นที่เพื่อเก็บหลักฐาน
กล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีนะครับ
รวมทั้งวัตถุพยานและร่องรอยคนร้าย
อกจากนี้ยังจะเชิญตัวคนที่อยู่ในบ้านนะฮะ
ทางญาติมาให้ปากคำรวมถึงทางเพื่อนด้วยนะ
แล้วก็ต้องสืบต่อไปถึงเรื่องราวที่เป็นอริกันในสถาบันเก่าด้วยนะครับ
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ผู้ตายอีกครั้งนะครับ

ลูกชายก็หันไปเรียนต่อที่วิทยาลัยกรุงทนนะครับ
เพื่อเอาวุฒิการศึกษามาทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว
เรียนได้แค่เทอมแรกเองก็เกิดเหตุแล้ว
เชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มคู่ขัดแย้ง
จากสถาบันเก่าของลูกชายนี่แหละครับ

ที่ยิงลูกชายให้มาชดใช้กรรมนะฮะ

ก็คือแบบเขาไปตอบที่คนใช่ไหมคะ

จะอาวุธไปหาสมัครงานนี่แหละ

ปปส ว่าเมียเขาขายน้ำอยู่หน้าหมู่บ้าน
ขายแบรนด์ช่อลดาค่ะ ขายกาแฟ
ก็มีแล้วก็ขายน้ำส่งหัวเรียนพูดง่าย

ช่วยกันตอนเช้าเขาไปส่งเมียหน้าหมู่บ้าน
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อนนะเมื่อคืนนี้นะครับ
ดังนั้นตำรวจยังทำงานอย่างหนักอยู่นะครับ
ในการจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้
และถามถึงปมสาเหตุด้วยนะครับ